ความร้อนเนี่ยมันมากับทางทางท่อซึ่งมัน
ก็มีตัวชาร์ปเป็นผนังปูน ทำให้ความร้อนเนี่ยมันมันไม่ได้ ออกมามากนักนะ
แต่ว่ามันจะมีควันเยอะนะครับยกเว้นบริเวณตรงส่วนที่ที่มีผู้เสียชีวิตนะ
จะมีควันดำค่อนข้างมากทีเดียวนะครับซึ่งแต่ว่าควันเนี่ยปกติแล้วมันก็ไม่ได้ทำให้เกิดอันตรายกับโครงสร้าง
แต่ว่ามันอาจจะทำให้ คนที่อยู่ตรงนั้นเนี่ยสำลักควันแล้วก็เสียชีวิตได้
ว่าเราดูแล้วเนี่ยก็คอนกรีตก็สภาพดีอยู่ไม่มีการกระเทาะร่อนออกมาของเนื้อคอนกรีต
นะครับเพราะฉะนั้นเหล็กเสริมเนี่ยก็ยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้
นะครับก็แสดงให้เห็นว่าตัวตัวโครงสร้างเนี่ยยังอยู่ในสภาพที่มีความ ไม่แข็งแรง
แต่คราวนี้ว่าในเรื่องที่ว่าจะเปิดใช้ได้ไม่ได้เนี่ยนะครับ
มันไม่ได้มองแค่โครงสร้างด้านเดียว
มันยังมีเรื่องงานระบบนะครับด้วย
ตอนนี้ในเบื้องต้นการสืบสาเหตุต่าง
เราอาจจะยัง ต้องเรียกเอกสารมาดู

แต่ว่าในขั้นตอนของการสรุปข้อมูลทั้งหมดต้องมีแบบ
เท่าที่เราดูเนี่ยมันก็มีประเด็นมันอยู่ที่ว่าเราก็เห็นว่ามันมีทางหนีไฟ

แล้วก็อาจจะมีควันที่ที่มันมีความหนาทึบ

ซึ่งจริงทางหนีไฟอยู่ใกล้กับจุดที่เขากระโดดลงมา
จริงถ้าเขาสามารถที่จะเดินเดินผ่าออกไปเนี่ย

ก็อาจจะเป็นจุดที่มีความปลอดภัยมากกว่า
พฤติกรรมไฟก็จะแผ่วด้านข้าง
แผ่ออกด้านข้างเสร็จแล้วเมื่อกลุ่มควันเต็ม
ก็จะกดต่ำลงมากดต่ำลงมานะครับ
ถ้าหากว่ายังไม่สามารถแก้ไขปัญหาที่ต้นเพลิงได้
กลุ่มควันก็จะกดลงมาที่ชั้นแปดชั้นเจ็ดชั้นหก

ซึ่งกรณีดังกล่าวเนี่ยกลุ่มควันความร้อนเนี่ย
ที่ไปชนเพดานด้านบนเนี่ยนะครับก็จะแผ่ออก
แล้วก็ไปจุดติดที่บริเวณชั้นแปด

ระบบเนี่ยเขาแยกกันอยู่แต่บริเวณนั้นก็ทำงาน
ก็ประมาณไม่เกินแปดสิบตารางเมตรครับ

เหตุการณ์นะคะทั้งในช่วงของรายการข่าวใส่ไข่แล้วก็ต่อได้ถามตรงแล้วก็นิวส์โชว์นะคะ

แต่ว่าพอจะจับทางได้ว่ารักษณะของจุดเกิดเหตุนั้น
น่าจะเป็นจุดที่ไม่บอกได้สักทีว่าเป็นโรงแรมหรือเป็นศูนย์การค้า
แต่ว่าถ้าณวันนี้เราบอกว่าเกิดในพื้นที่ไหนเอา
เอกสารของทางบริษัทเขานะคะก็จะบอกว่าเป็นส่วนของศูนย์การค้านะคะส่วนของศูนย์การค้าแล้วก็มันจะมีอยู่สองจุดที่เชื่อมกันเมื่อวานนี้ก็พอเห็นภาพแล้วนะคะตอนนักข่าวรายงานคือมันเชื่อมจากข้างล่างใต้พื้นดินคือ บี สอง เลยนะคะ
แล้วก็ขึ้นไปที่เราเห็นกันเนี่ยคือชั้น
แต่นึกไม่ออกใช่ไหมคะว่ามันมายังไงแล้วมันไปแบบไหน
ทำไมถึงมีเปลวไฟที่แบบเห็นเป็นแบบสีแดงฉานขนาดนั้น
ควันถึงดำแล้วก็แบบอัดพุ่งออกมาขนาดนั้น
ในขณะที่ภาพพรนักวิชาการนะคะหรือว่าสถาบันองค์กรต่าง
ไปช่วยกันลงพื้นที่แล้วสรุปเนี่ยเราเราจะเห็นได้ว่า
บริเวณห้องที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะไม่ได้เสียหายแบบมอดไหม้
ย่อยยับไปทั้งหมด ไม่ได้เป็นแบบนั้นนะคะ
คือมันน่าจะมาตรงบริเวณที่มันเป็นส่วนของท่อค่ะ
แล้วก็ชิดมาตรงทางออกที่เราเห็นเป็นควันเป็นเปลวไฟ
ทีนี้คำอธิบายที่คุณผู้ชมเห็นการแถลงข่าวไปแล้วบางส่วนเนี่ย
อยากให้ฟังในรายการอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าพอมาประกอบกับภาพหลายภาพ
แล้วก็คลิปวิดีโอที่ทางผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์

หรือว่าส่วนอื่นของตึกก็แล้วแต่ถ่ายไว้แชร์กันผ่านโซเชียลมีเดียเนี่ย
เดี๋ยวเอามาอธิบายร่วมกันว่าเพราะอะไร
แต่อย่างหนึ่งที่ต้องบอกต้นรายการก่อนเลยนะคะ
ว่าจริงแล้วถ้าดูจากภาพและการประเมินโดยรวมแล้วเนี่ย
ไม่ใช่เหตุเพลิงไหม้ที่ใหญ่แล้วกินพื้นที่ขนาดแบบกว้างนะคะ
แต่ว่าต้องยอมรับว่าความสูญเสียเมื่อวานนี้กับภาพสะเทือนใจที่ออกมา
ทำให้ข่าวนี้ถูกตั้งคำถามว่าเอ๊ะไฟไหม้ลักษณะแบบนี้ทำไมถึงสูญเสียได้
เพราะนอกจากสองท่านที่เราเห็นว่าตกลงมาเสียชีวิตแล้วเนี่ยนะคะ
นั้นก็เป็นคนบาดเจ็บแล้วส่วนใหญ่เป็นลักษณะของการสำลักควัน
สองท่านจะคุยกันกับเราในรายการวันนี้นะคะ
ท่านแรกค่ะอาจารย์ก็นั่งแถลงข่าวด้วยกันอยู่แล้วนะคะ
เมื่อสักครู่นี้ค่ะอดีตเลขาธิการสภาวิศวกรนะคะศาสตราจารย์ดรอมรพิมานมาศ
อีกหนึ่งท่านเลขาธิการวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทย
ในพระบรมราชุปธรรมหรือว่าวสทที่เรารู้จักกันนะคะ
คือที่พูดแบบนี้เนื่องจากพยายามจะค้นภาพให้เห็นนะคะอาจารย์
แล้ว คือภาพตอนที่เป็นคลิปตอนที่มีการไลฟ์
ตอนแรกเลยในช่วงหกโมงกว่า
จนกว่าที่เราเห็นแบบจากเปลวไฟค่อยกลายเป็นควัน
แล้วควันค่อยมอดลงไปค่อยหายไปหายไปเนี่ยนะคะ
คือดูแล้วมันกระจุกตัวแต่ต้องยอมรับว่าภาพของการสูญเสียสองท่าน
เมื่อวานนี้ทำให้เหตุการณ์นี้ดูดูใหญ่มากแล้วกะว่าข้างในเนี่ยน่าจะ มอดแบบขนาดใหญ่
ซึ่งพอไปลงพื้นที่ไม่ใช่เลยคนละแบบกันเลย
ก็เอ่อที่เราไปดูชั้นที่แปด ก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ไอ้ตัวห้องที่เขากระโดดลงไปเนี่ยนะครับ
โต๊ะเก้าอี้เฟอร์นิเจอร์ต่างเนี่ย
อันนี้เราก็เลยตั้งข้อสังเกตว่าเอ๊ะแล้วทำไมมันถึงเห็นควันมากขนาดนั้นนะฮะ
ซึ่งเราก็คิดว่าควันน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เขาตัดสินใจจะกระโดดลงไป
มันก็เกิดการตั้งคำถามว่าถ้าตรงนั้นเนี่ยไม่ได้มีเชื้อเพลิง
หรือว่าสิ่งที่เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ต่างไม่ได้ถูกเผามอดไหม้
ไอ้ควันดำมากขนาดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร
อันนี้เป็นประเด็นทางทางวิชาการหรือว่าทางวิศวกรรมที่เราตั้งไว้
แล้วก็ประเด็นที่สองที่เราตั้งไว้ก็คือว่าจุดที่เป็นฐานเพลิง
ก็คือจุดที่เป็นต้นกำเนิดจริงว่าไฟมันเกิดขึ้นที่ไหน
แล้วก็เส้นทางเดินของไฟเนี่ยมันไปอย่างไรแล้วมันไปโผล่ที่จุดไหน ค่ะ
ซึ่งถ้ามันมีท่อจริงเนี่ยมันก็ควรที่จะออกนอกอาคาร ไป
ทั้งตัวควันทั้งตัวไฟต่างนานาเนี่ยแต่ปรากฏว่ามันกลับมี
ปรากฏขึ้นมาภายในอาคารชั้นแปดได้ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่เราสนใจ
แล้วก็วันที่สามก็คือว่าทำไมตรงพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันมีทางหนีไฟ
แล้วทำไมผู้ที่เสียชีวิตเนี่ยจึงไม่ใช่ทางหนีไฟ
ตรงที่ที่อยู่ใกล้ เดินลงไปตรงส่วนนั้น
แล้วก็ประเด็นที่สี่ก็คือว่าอุปกรณ์ต่างซึ่งในอาคารสูง
อาคารที่ทันสมัยมันก็จะมีอุปกรณ์แจ้งเหตุเพลิงไหม้
อุปกรณ์สปริงเกอร์ต่างนานาเนี่ยอุปกรณ์ต่างเหล่านี้เนี่ย
มันได้ทำงานได้ถูกต้องตามวัตถุประสงค์ไหม
ตลอดจนว่ามันได้มีการออกแบบที่ครอบคลุมพื้นที่ที่เพียงพอหรือไม่
อันนี้ก็เป็นประเด็นต่างที่เราได้พยายามที่จะเข้าไปหาคำตอบ
ซึ่งวันนี้ทางผมก็ได้ทางเชิญทางเลขาธิการวสท.
เข้ามาร่วมเพราะท่านก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านงานระบบ
แต่ว่าประเด็นแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของความตัว ความมั่นคงแล้วก็ความเสถียรภาพของตัวโครงสร้างอาคารที่ถูกเผาไหม้

ก็เท่าที่แถลงข่าวไปแล้วนะฮะว่าเนื่องจากว่าตัวโครงสร้างเนี่ยมันเป็นทำจากคอนกรีตเสริมเหล็ก
ฉะนั้นเนี่ยไฟความร้อนที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในพื้นที่ที่จำกัด มันก็เลยไม่ได้ไปเผาโครงสร้างมากมายนัก ค่ะ
สังเกตได้ก็คือว่าคอนกรีตเนี่ยไม่ได้มีการกระท้อหลุดออกมา
แสดงให้เห็นว่าความร้อนเนี่ยไม่ได้เผาเข้าไปถึงข้างในเหล็กเสริม ที่มีที่มีอยู่เสริมด้านใน ค่ะ
แต่ว่าก็ต้องไปดูเรื่องงานระบบเพราะว่าท่อต่างมันก็ได้มีการถูกเสียหาย

โดยเฉพาะเรื่องของระบบในตึกเป็นอย่างไรนะคะ
แต่ว่าที่ฉันจะถามแบบคือเราไม่รู้แน่นะคะ
แล้วตึกแต่ละตึกเราก็ไม่รู้ด้วยว่าแต่ละตึกเขาเหมือนกันหรือเปล่า
แล้วก็จะต้องบอกคุณผู้ชมไว้ก่อนเลยนะคะ

ต้องถามถึงสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เสียชีวิตนะคะ
ที่ที่ตัดสินใจกระโดดออกมาจากทางหน้าต่าง
คือที่เราจะคุยกันในทางวิชาการนะคะว่า
ควันที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะลักษณะควันที่มันเป็นสีดำ

แล้วเมื่อเทียบกับพอเข้าไปดูพื้นที่ข้างในเนี่ย
โซนของห้องนั้นเนี่ยมันไม่ได้ถูกไหม้แบบโหมกระหน่ำ

คำถามคือว่าสารเคมีหรือความแน่นของควัน
หรือสิ่งอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นปัจจัย
มีส่วนไหมที่ เหมือนกับผลักดันให้เขาตัดสินใจใช้ทางหน้าต่างออกมา
เพราะเท่าที่ฟังจากอาจารย์ตั้งแต่นอกรอบนะคะ
ห้องนั้นเนี่ยใกล้ทางหนีไฟ
แล้วห้องนั้นออกมาก็มีทางลงภายในอาคาร

อันนี้เรายิ่งสงสัยแต่เดี๋ยวเราค่อยมา

ถ้าตามข่าวที่ออกมาวันนี้เราสรุปได้ตรงกันว่า
ก็คือลงไปใต้ดินสองชั้นใช่ไหมคะ
ห้องนั้นเป็นห้องเครื่องซึ่งเป็นในตึกจะมีห้องเครื่องอยู่กระจายอยู่หลายประเภท
ห้องนี้เป็นห้องเครื่องประเภทที่เป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องน้ำนะครับ
เป็นเรื่องบำบัดน้ำเสียเป็นเรื่องน้ำปลาปลาเป็นเรื่องน้ำดับเพลิง
อะไรที่เกี่ยวกับน้ำจะอยู่ในห้องห้องนี้
ซึ่งมันไม่น่าจะเป็นจุดต้นเพลิงได้เลยนะคะถ้าเดี๋ยวฉันไม่มีความรู้อะ
มันก็มีโอกาสเกิดเหมือนกันนะครับอย่างถ้าบำบัดน้ำเสีย
มันก็มีพวกแก๊สอะไรต่างที่อาจจะเป็นแก๊สมีเทนนะครับ
แล้วก็ พวกอุปกรณ์ไฟฟ้ามีมากมายคอนทง control เยอะแยะไปหมดเลย
ตู้ control มันมันมีเยอะเลยครับ
คือระบบเกี่ยวกับน้ำก็จริงแต่ไอ้ตัวควบคุมระบบเกี่ยวกับน้ำนั่นแหละ
ที่มันจะมีแผงไฟมีอะไร มอเตอร์กับไฟฟ้าครับ
อาจารย์ในข่าวเนี่ยมีพูดถึงว่าบ่อบำบัดน้ำเสีย
แล้วอาจจะเป็นไปได้ที่ที่ฉันอ่านมานะคะ
คือตะกอนหรือเนี่ยแก๊สที่อาจจะเกิดขึ้น

มันเป็นระบบของมันอยู่แล้วมันจะเกิดแก๊สเหรออาจารย์หรือว่าเป็นเปลวไฟ

คือมันมันก็มีแก๊สซึ่งมันอาจจะเป็นแก๊สไวไฟ
เช่นที่เราเรียกกันคือแก๊สมีเทน
ซึ่งมันก็อาจจะปรากฏเกิดขึ้นในกระบวนการที่บำบัดน้ำเสีย
แล้วก็แก๊สตัวนี้มันก็อาจจะปนอยู่ในอยู่ในท่อที่ต้องระบายออก
คือในระบบบำบัดน้ำเสียมันต้องมีการระบาย พวก แก๊สพวกนี้ออกไป
นะครับแล้วก็พวกกลิ่นอะไรต่างนะครับ

เพราะมันต้องการออกซิเจนในการที่จะไปเลี้ยงเชื้อต่าง
เพื่อให้มันกำจัดพวก จุลินทรีย์ทั้งหลาย
มีจุลินทรีย์ไปกำจัดพวก สารที่เราทิ้งไปทั้งหลาย
อันนี้ในในกระบวนการตรงนี้มันก็จะมีอากาศที่ที่เสีย
เช่นกลิ่นนะครับพวกแก๊สต่างที่เกิดขึ้น
มันก็ต้องมีการระบายออก
ซึ่งอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่อาจจะเป็นสาเหตุก็ได้
คือคุณผู้ชมคืออันนี้เราพูดถึงท่อท่อเดียวของในตึกนั้นที่เขาทำนะคะ

เขาต้องมีหลายท่อใช่ไหมคะเพราะตึกมันสูงกว่าแปดชั้น
เขาจะใช้ท่อไหนออกชั้นไหนออกไปทางไหนแล้วแต่เขา
ทีนี้ถ้าสมมุติมันเป็นก๊าซขึ้นไปอันนี้สันนิษฐานนะคะคุณผู้ชม
ถ้าเป็นก๊าซขึ้นไปจริงเนี่ย วันนี้บอกได้ไหมคะอาจารย์
เปลวไฟมันเกิดตั้งแต่ต้นทางหรือมันไปเกิดเอาชั้นแปด
มันบอกไม่ได้ครับ ตอนนี้จุดต้นเพลิงเนี่ยเราไม่มีทางรู้ วันนี้ยังสรุปไม่ได้
ตอนนี้ต้องคอยอย่างเดียวเลยคือคอยตำรวจพิสูจน์หลักฐานนะครับ
เพราะว่าเขาจะมีการสัมภาษณ์พยาน มีนักวิทยาศาสตร์ที่จะตรวจสอบ
นะครับในเชิงลึกเขาต้องไปขุดคุยซากต่างอีกมากมาย
ซึ่งจะวิเคราะห์แล้วก็สรุปตรงนี้ออกมา
หรืออาจจะเกิดในช่องท่อหรือเกิดในจุดใดจุดหนึ่ง

อาจจะเกิดระหว่างทางหรือเกิดจากข้างบนแล้วตกลงมาข้างล่าง

ใช่ระหว่างทางไม่มี
อาจารย์อมรค่ะคืออย่างนี้อย่างนี้ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ
คือไฟที่มันลุกแรงขนาดนี้เนี่ยมันมันพอจะบอกอะไรได้ไหมคะ
สีของไฟควันออกมาเป็นสีดำแล้วอัดแบบนี้
พอจะบอกลักษณะการเกิดเหตุได้ไหมคะ?
คือพฤติกรรมของไฟเขาต้องเคลื่อนที่จากข้างล่างขึ้นไปข้างบน
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะต้องมาดูจุดที่เมื่อกี้อาจารย์พิยะพูดว่าจุดต้นเพลิงและจุดฐานเพลิงเนี่ย
แต่มันไม่น่าจะมีเชื้อเพลิงที่จะทำให้เกิดการลุกไหม้
โอเคที่วิธีกรถามว่าแล้วลุกไหม้จากชั้นอื่นเนี่ยมันก็มันก็มีมันก็อาจจะมีสิทธิ
แต่ว่าต้องเข้าใจว่าพฤติกรรมของไฟเนี่ยเวลามันเกิดเนี่ยมันจะเคลื่อนที่ขึ้นข้างบนมัน
แต่ว่ามันก็สามารถที่จะไปพิสูจน์คือเราไปดูไอ้ตัวปล่องแชฟที่มันจะบรรจุท่อด้านในเนี่ย
ซึ่งวันนี้ยังไม่ได้เปิด ตลอดท่อใช่ไหมคะยังไม่ได้เปิด
มันเป็นมันเป็นปูนมันเป็นกำแพงมันเปิดยาก อ๋อท่อที่เราพูดถึงเนี่ย
มันถูกหุ้มด้วยกำแพงกำแพงชั้นหนึ่งอ๋อค่ะใช่
เพราะฉะนั้นจะยังไม่ได้เปิดเราจะเห็นแค่ปลายทางกับต้นทางเท่านั้น
ซึ่งทั้งปลายทางและต้นทางไหม้ทั้งคู่ ถูกแต่ว่าตอนนี้เราก็คิดว่าที่เป็นไปได้
เป็นไปได้ในข้อสังเกตของเราเนี่ยมันน่าจะเกิดจาก บี สอง แล้วไฟมันก็ลามขึ้นข้างบน
แต่ว่าในระหว่างทางเนี่ยมันไม่ออกไปในชั้นสามชั้นสี่ชั้นสองอะไรหรอก
เพราะว่าตัวกำแพงคอนกรีตตัวนี้มันเป็นตัวป้องกันเอาไว้
แต่มันอาจจะมีการลุกไหม้แต่เราก็คิดว่ากำแพงคอนกรีตที่เป็นชาร์ปตัวนี้
มันมันป้องกันเอาไว้มันก็เลยออกไปตรงไปถึงชั้นแปด
เรียกว่าจะปลายทางมาแล้ว แล้วตรงนั้นเนี่ยมันไม่มีกำแพงคอนกรีตแล้ว ค่ะ
เพราะมันต้องเป็นท่อนอน เป็นท่อนอนปั๊บไอ้ท่อตัวนี้เนี่ย
มันทำจากไฟเบอร์กลาส มันก็จะทนความร้อนไม่ค่อยดีนัก ค่ะ
เผลอเนี่ยก็ที่พิธีกรถามว่าที่คุณจอมขวัญถามว่า
แล้วมันอาจจะกลายเป็นตัวเชื้อเพลิงด้วย
ทำให้เกิดสภาวะที่เป็นควันดำอันนี้เราก็พยายามที่จะตั้งข้อสันนิษฐาน
ว่าน่าจะเป็นสาเหตุอย่างนั้นคือท่อที่เห็นเป็นไฟเบอร์กราส
ที่เป็นท่อนอนแนวลาบเนี่ยมันล่วงลงมา แล้วก็เกิดการลุกไหม้
อันนี้ที่ชั้นแปด อาจารย์ขอนิดเดียวค่ะ ชั้นแปดชั้นแปดเลย ครับ
คือ คือ ตอนที่มันอยู่ บี สอง เนี่ยนะคะ
มันก็อยู่ในลักษณะที่หุ้มด้วยกำแพงเหมือนกันไหมคะ อืมไม่ครับ
มันก็เป็นห้องเครื่องเสร็จแล้วท่อเนี่ยมันก็จะต้องมีท่อเหมือนกัน
มีท่อแล้วก็เดินเข้าไปตรงตรงไอ้ปล่องนี้แหละนะ
เริ่มแบบท่อกระป๋องกันแล้วกันคือในระบบตรงนี้มันมีทั้งท่อกับปล่อง
นะครับซึ่งซึ่งไอ้ปล่องเนี่ยมันสามารถทำเป็นแนวตั้งได้
เป็นกำแพงนะครับแต่ว่าแนวนอนเนี่ยมันทำป่องไม่ได้
ต้องเดินท่อเข้าไปเพราะฉะนั้นในห้องเครื่องเนี่ยก็จะเดินท่ออันนี้เข้าไป
ซึ่งอันนี้คือ บี สอง ทีนี้พอมันไปออกที่ที่ชั้นแปด
ก็เหมือนกันพอหลุดจากเขาเรียกอะไรนะอาจารย์ปล่อง
ก็จะเป็นแค่ท่ออย่างเดียวซึ่งตรงนี้เนี่ยคือมันจะเป็นคล้ายตัวแอลอะค่ะ
ใช่ไหมอาจารย์คืออันนี้มันเป็นตั้งขึ้นไป
พอถึงชั้นแปดปุ๊บไอ้เนี่ยมันหักตัวแอลออกไปแล้ว
เพื่อที่จะระบายอากาศออกไปนอกอาคาร ใช่ ซึ่งสุดท้ายค่ะอาจารย์
เดี๋ยวเราโฆษณาก่อนคือไอ้ตรงที่มันเป็นตัวแอลแล้วออกไป
ตรงชั้นแปดที่ออกไปข้างนอกเพื่อระบายเนี่ยมันอยู่ตรงไหนของห้องตรงนั้นคะ
มันอยู่ตรงไหนห้องชั้นแปดที่มีคนอยู่คะ อยู่ตรงคอริดอร์ ทางเดิน
ทางเดินเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายไป ใช่ ติดอยู่บนเพดานใช่ไหม
อยู่บนเพดานใช่แล้วก็สุดท้ายที่เราเห็นไฟแวบออกมาตรงนั้น
นั่นคือปากป่องที่ออกไปนอกค่ะนอกกำแพง เท่ากับว่าตรงที่ท่อ พุ่งออกไปข้างนอกเนี่ย
คือทางเดินเพื่อเข้าห้องชั้นแปดที่มีคนอยู่ใช่ไหมคะ
คุณผู้ชมนึกออกใช่ไหมคะเหมือนเวลาเราจะเปิดประตูเข้าห้อง
มันจะมีทางเดินไอ้ไอ้ปล่องเนี้ยอยู่ตรงทางเดิน แล้วชั้นชั้นแปดที่บอกว่ามีคนอยู่เนี่ย ใช่ใช่
คือมันต้องเปิดประตูเข้าไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น คนจะเห็นท่อนี้ได้
ก็คือเป็นคนที่ก่อนเข้าห้องหรือออกจากห้องชั้นแปดนั้น คำถามเป็นที่มาของความสงสัยเหมือนกันค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเหมือนกับที่เราบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าจริงแล้วออกจากห้องนี้ไปนิดเดียวมีบันไดหนีไฟ
แล้วก็อีกนิดเดียวเช่นเดียวกันก็เป็นบันไดเดินขึ้นของพนักงานเขา ส่วนนี้เป็นส่วนของทางพนักงานเขานะคะ
คุณผู้ชมคำถามคือว่าเท่าที่อาจารย์ไปลงพื้นที่มาแล้วดูความเสียหายในห้องไม่ได้เยอะ
ทำไมสองท่านถูกบีบด้วยเปลวไฟเหรอหรือว่าควันหรือว่าเพราะอะไรกันแน่
หรือด้วยหน้าที่ของเขากันแน่ที่ทำให้เขาไม่สามารถจะออกมา
ไม่ไปทางหนีไฟหรือว่าไปทางบันไดปกติได้สักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมคะตั้งแต่เมื่อวานนี้เนี่ยคนที่อยู่ในเหตุการณ์หรือว่าคนที่ ทั้งถ่ายคลิปได้หรือถ่ายคลิปไม่ได้ก็แล้วแต่เนี่ยนะคะ
อ่าทำไมเขาไม่รู้ทำไมเขาต้องถามจากคนนั้นคนนี้
ซึ่งทางบริษัทเองเขาก็ให้คำอธิบายออกมาแล้วว่าเนื่องจากเป็นอาคารขนาดใหญ่
วิธีการทำงานของการเตือนของเขามันแบ่งเป็นแต่ละจุดแต่ละจุด
แต่ละจุดไหนก็แล้วแต่ที่มันควันมันถึงแล้วพอมันจับแล้วเนี่ยมันก็เตือน
อันนี้คือคำอธิบายหนึ่งชุดนะคะแต่ทีนี้เอาคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก่อน
เราจะคุยกับหนึ่งท่านขอใช้นามสมมุตินะคะคุณเอสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ค่ะคุณเอเอ่อ เมื่อวานเนี่ยนะคะ
ตอนเกิดไฟไหม้ตอนนั้นคุณเออยู่ตรงไหนส่วนไหนของห้างคะ
อยู่อยู่ตรงข้างหลังห้างครับกำลังเพิ่งออกมาจากห้างอ่า
ไปถึงไปถึงตอนนั้นเนี่ยไฟไหม้นานยังคะพอพอจะทราบไหมคะ
เออที่ก็คืออยู่ตั้งแต่ตอนตอนเริ่มอะครับคิดว่านะครับ
คิดว่าคือตอนเริ่มคือเพิ่งออกมาจากห้างเสร็จแล้วก็
พอสักพักนึงก็เห็นมีคนวิ่งออกมา อ๋อแต่แต่ว่าตอนที่คุณเอออกมาเนี่ย
ไม่ไม่ใช่ว่าได้ยินใครเตือนหรือเขาบอกว่าไฟไหม้ใช่ไหมคือ
คือจังหวะออกมาเองใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ใช่แล้วรถติดอยู่
แล้วยังไงบ้างพอคือได้ได้เห็นเปลวไฟเห็นจุดที่ไฟไหม้เห็น
ตรงที่คนเขามุงกันเลยใช่ไหมคะ ใช่ครับก็คืออยู่อยู่ตรงช่วงนั้นอะ
ประมาณสามสิบถึงสี่สิบนาทีคือก็คือรถรถก็คือรถมันออกไม่ได้
รถมันติดอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว ค่ะ ลักษณะที่เราเห็นหรือว่าเหตุการณ์
เราเห็นตอนนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นบ้างแล้ว คนแถวนั้นคุยกันว่า
ยังไงบ้างคะ ก็คือเห็นเป็นเป็นประชาชนอะ
วิ่งออกมาจากตึกพอพอสักพักเหมือนกับเขา
เขามองขึ้นไปข้างบนกันพอผมมองขึ้นไปก็เหมือนกับมี
ควันสีดำออกมามีเหมือนเป็นไฟไหม้อะครับ ค่ะ
มันได้ยินเสียงระเบิดไหมคะ ตอนนั้นไม่ได้ยินนะครับ อ่า
แล้วตอนนั้นตอนนั้นที่เราเห็นแล้วเนี่ยเรารู้ไหมคะ
ตรงนั้นคือโซนไหนของตึกคะเป็นห้างเป็นโรงแรม
เป็นตรงไหนคะ ตรงนั้นเป็นโรงแรมนะครับ อืมเอา
อันนี้ที่เราที่เรารู้อะใช่ไหมคะ อ่า ใช่ใช่ครับ
ทีนี้มันมีคนคุยกันตรงนั้นว่ายังไงบ้าง
คุณเอเล่าเหตุการณ์ให้ฟังได้เลยค่ะเอาเท่าที่เราสังเกต
เอาเท่าที่เราจำได้ค่ะ ก็ไม่ก็คือก็คือไม่มี
ก็มีมีแต่เป็นเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็คือบอกว่าให้
ให้กันคนออกไปก่อนอะไรประมาณเนี้ยครับ อืม
ส่วนส่วนประชาชนที่วิ่งออกมาก็คือว่า
เขาก็วิ่งออกมาปกติก็คือค่อยวิ่งกันออกมา
ว่าว่าแบบไปทางนู้นไปทางนู้นอะไรประมาณอย่างนี้ครับ
อ่ามีเจ้าหน้าที่ประจำจุดให้ใช่ไหมคะ
ว่าให้มารวมกันที่ไหนออกทางไหนบ้างเอาเท่าที่คุณเอทราบอะค่ะ
ไม่ครับไม่ครับก็คือมีมีมีเจ้าที่รอพอเนี่ย
เขาจะอยู่ตรงถนนอยู่แล้วเหมือนตอนเนี้ย
ตอนนั้นก็คือว่าเหมือนกับว่ารถรถที่ออกมาเนี่ย
ก็ออกมาปกติแต่ว่ารถเข้าเนี่ย
เหมือนประมาณว่ารอพอเขาเอาเอาเอากลวยกั้นไว้แล้ว
คือไม่ให้รถเข้าเลย อ๋อ อ๋อใช่ใช่ใช่ค่ะ
นึกออกค่ะทีนี้ตอนนั้นที่คุยกันค่ะเชิญค่ะ
ครับก็คือฝั่งที่จะเข้าห้างจะจะไม่มีรถเข้ามา
แต่ฝั่งที่ออกเนี่ยรถจะจอดจอดสนิท
คือจอดสนิทเหมือนกับว่าให้คนอะวิ่งข้ามถนนมา อ๋อ
ตอนนั้นเนี่ยถ้าสมมุติเราเราอยู่ตรงข้างนอกห้างเนี่ย
ห้างตอนนั้นมีสัญญาณเตือนยังคะ ผมไม่ได้ยินนะครับ
แต่ว่าก็อยู่ค่อนข้างที่จะไกลจากจากตรงประตูเหมือนกัน อืม
เอ่อตอนที่เรายืนดูอยู่เนี่ยได้ยินบอกไหมคะ
ว่ามีคนติดอยู่ในห้องนั้นมีคนติดอยู่ตรงไฟไหม้
หรือว่าเราเห็นการร้องขอความช่วยเหลือจากตรงหน้าต่าง
ตรงชั้นไหนยังไงบ้างไหมคะ ไม่มีอันนี้คือผมต้องบอกก่อนว่าผมอยู่ในรถ
แต่ผมเปิดกระจก อ่าประมาณนั้นแต่ว่าก็มีมีคือคือแค่มีคนพูดอืม อ่า
คนที่วิ่งหนีออกมาก็คือแค่ถามว่าคนที่ออกมาหรือยังอะไรประมาณเนี้ย
อยู่ไหนอะไรประมาณนี้แค่นั้น ค่ะ คือจริงจริงตอนนั้นคนที่อยู่ตรงตรงเหตุการณ์เนี่ย
คิดไหมคะว่า คือคือดูจากตรงนั้นแล้วเนี่ย
รู้สึกว่ามันไหม้เยอะไหมคะ คือตอนแรกเหมือนไม่มีอะไร
แต่พอพออยู่สักพักนึงอะประมาณสักสิบห้านาทีเนี่ย
ควันออกมาเยอะมากอ๋อใช่คือรู้แล้วว่าเป็นไฟไหม้แน่นอน
แล้วก็แล้วก็แล้วก็พอสักพักนึงได้ก็ก็มีมีมีรถพยาบาลเข้ามา
ตอนนั้นมีใครพูดกันไหมคะว่ามีคนติดอยู่ตรงไหนบ้างมีมีใครบาดเจ็บไหม
ลำเลียงออกมาหรือยังคุณเอได้ทันสังเกตไหมคะ ไม่มีค่ะไม่มี
มีแต่ตอนมีแต่ตอนที่เห็นรถพยาบาลเข้ามาก็คือเห็นเห็นมีคนเขาช่วยออกมา
แล้วก็เอาเอาคนขึ้นรถพยาบาลไปเหมือนเหมือนเหมือนประมาณเข้ามาช่วยอะไรประมาณเนี้ยครับ
อ่าคุณเอแต่คุณเอไม่ได้ยินเสียงระเบิดเนอะ อ่า ไม่ได้ยินครับไม่ได้ยิน
เอาล่ะค่ะคุณเอค่ะขอบคุณมากวันนี้ขอข้อมูลสั้นๆขอบคุณนะคะ
ค่ะ อาจารย์คือที่เราเห็นเปลวไฟแล้วมันอยู่ดีมันวึบออกมาอย่างนี้
คือมันเป็นแค่ลมกระพือหรือมันระเบิดหรือไม่ไงคะ มันมีเป็นทฤษฎีเลยอันนี้เป็น backdraft นะครับ
มีการเปลี่ยนแปลงก็คือตัวออกซิเจนเนี่ยมันเข้าไปไปในบริเวณนั้นแบบฉับพลันนะครับ
ไม่ว่าอะไรมันหลุดหรือหล่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ตัวออกซิเจนเนี่ยมันก็จะไปสันดาบ
ซึ่งมันผสมอยู่ในกลุ่มควันเนี่ยคือคอยออกซิเจนอยู่เพราะในในกลุ่มควัน
ออกซิเจนมันใช้ไปหมดแล้ว คือจริงจริงที่เราเห็นไฟไหม้เนี่ยมันต้องการออกซิเจน
ใช่ เขาถึงบอกว่าจริงแล้วควรจะปิดไม่ให้ออกซิเจนเข้ามันจะดับเร็วอย่างนี้ป่ะ เอ่อ
นั้นเทคนิคอันนั้นเป็นเทคนิคเฉพาะพื้นที่เล็กแคบแต่ศูนย์การค้าใช้เทคนิคนี้ไม่ได้
การดับไฟด้วยการอับอากาศอย่างนั้นใช้ไม่ได้

ตัดทิ้งไปทฤษฎีนั้นเป็นทฤษฎีสำหรับบ้านอยู่อาศัยหรือขนาดเล็ก
แต่ความวูบฟึบเมื่อสักครู่นี้คือออกซิเจนเข้าไป
แล้วก็ออกซิเจนเข้าไปเติมแล้วก็มีการสันดาบอย่างฉับพลันนะครับ
ภาษาไทยเรียกอะไรอาจารย์ควันระเบิดเนี่ยเหรอคะ อ่า
อันนี้ฉันแปลตรงตัวเลย ระเบิดควัน ประมาณอย่างนั้น

อันนี้เป็นเรื่องปกติมันไม่ได้มีอะไรระเบิดอะไร
อ๋อเพราะฉะนั้นที่เราเห็นแบบเปลวไฟมันฟึบออกมาอีกทีนึง
ไม่ใช่ว่ามันไปไหม้ฝ้าเพิ่ม
ไปโดนถังแก๊สไปโดนวัตถุไวไฟไม่ใช่
คือจุดเริ่มต้นเนี่ยอย่างเสริมที่อาจารย์อมรพูดไปเนี่ย
ก็คือว่าไอ้ควันที่มันเยอะมากเนี่ย
มันจะต้องมีวัสดุตัวหนึ่งนะครับ
ซึ่งไม่ได้เป็นเปลวไฟได้รุนแรงนะครับ
ซึ่งก็ลักษณะที่เกิดควันแล้วก็เปลวไฟเยอะ
แล้วก็ออกมาแบบ ชั่ว ช่วงเวลาสั้นเนี่ย

เดี๋ยวเดี๋ยวที่อาจารย์อธิบายมานะคะเราเราดึงภาพให้ดูนิดนึง
คือที่อาจารย์บอกเนี่ยควันอาจารย์มอนค่ะคือควันที่มัน
ควันไฟปกติมันดำขนาดนี้คะหรือมันมันเป็นเพราะว่าสารเคมี
มันเลยดำปื๊ดขนาดนี้ มันเป็นวัสดุบางประเภทที่เมื่อมีการเผาไหม้แล้ว ค่ะ
มันจะมีควันเกิดขึ้นมากควันเยอะ

อาจารย์ตรงนี้ขออธิบายนิดนึงที่อาจารย์บอกว่า
คือมันเป็นปล่องในปล่องที่เป็นคอนกรีตข้างในมันคือท่อ
ซึ่งท่อเนี่ยพอมันขึ้นมาถึงชั้นแปดมันต้องหักออกนอกตัวอาคารใช่ไหมคะ
แล้วห่วงที่คุณผู้ชมเห็นเห็นไหมคะเป็นห่วงห่วงเล็กนั่นนะคะ
ตัวนี้คือห่วงตัวนี้คือตัวที่ท่อ แขวนท่อที่มันโผล่ออกมาจาก ตัวในแนวตั้ง แขวนท่อ อ่า

มันล่วงลงมาเราเห็นกองกับพื้นแล้วตอนนี้

ซึ่งมันไหม้ตลอดแนวทั้งหมดถูกไหมคะอาจารย์

มันก็เลยเห็นไฟไปพ่นออกนอกผนังออกไป
ได้เห็นพ่นพ่นพ่นตรงนั้นผมเข้าใจว่า
สองคนนั้นยังอยู่เพราะว่ามันยังไม่ได้ล่วงลงมาในอาคาร
แต่คนแต่ว่าข้างนอกอาจจะเห็นมันมีพ่นเป็นเพลิงออกไปใช่ไหม
แต่ว่าไอ้ท่อตัวนี้ถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันอาจจะ
ความร้อนมันสะสมเยอะมากในท่อเนี่ย
มันก็เลยล่วงลงมากับพื้น

เขาก็เลยไปขวางทางที่เขาจะเดินออกไปทางหนีไฟ
หรือว่าเดินออกไปทางที่เขาขึ้นมา ก็ไปไม่ได้

คือไอ้ตรงนี้คือที่เรียกว่าทางเดิน

ที่ตอนแรกคิดว่าเป็นห้องเก็บเอกสารไม่ใช่
คือเป็นห้องเหมือนกับพักผ่อนนั่งพักของพนักงานเขาใช่ไหมคะ
ซึ่งที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเหนือทางเดิน
แล้วอาจารย์แล้วห้องอยู่ตรงไหนกับท่อคะ
ถ้าท่ออยู่บนหัวแบบนี้เนี่ย

ใช่ใช่คือท่อนี่จะอยู่ตรงทางเดิน
แต่ว่าห้องนี้จะอยู่ถัดออกไปจากทางเดิน

ท่อมันต้องอยู่ตลอดทางเลยเนอะใช่ไหมอาจารย์
เพราะฉะนั้นท่อนี้เท่ากับว่าถ้าเดินออกมาจากห้องชั้นแปดห้องนี้เนี่ย
ก็จะเจอห้องท่อนี้อยู่ข้างบนหัว

ซึ่งเราพอจะบอกได้ไหมคะอาจารย์จากที่อาจารย์ทั้งสองท่านเข้าไปว่า
พอเปิดประตูจากห้องห้องนี้ออกมาห้องที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะคะซึ่ง
มันยังมีของที่มันยังอยู่เป็นซากเลยไม่ได้โดนเผาใช่ไหมคะ
คือเปิดประตูออกมามันห่างจากท่อเยอะไหมคะจากซากที่ตกลงมาพื้นนะคะ

ใกล้กันเลยไอ้ตัวซากซากท่อที่เห็น

ล้ๆกับประตูห้อง ประตูประตูห้องที่เขาโดด โดดอยู่โดดลงมาเนี่ยนะ ซึ่งถ้าเทียบที่เขาอยู่
ซึ่งห้องชั้นแปดนี้เนี่ยพอออกจากห้องมาเนี่ยมีมีซากท่อขวางอยู่ ครับ

มีทางหนีไฟแล้วก็มีทางออกไปจากทางที่เขาเดินเข้ามาได้

ซึ่งถ้าสมมุติดูจากซากค่ะอาจารย์เราอนุมานได้ไหมคะว่าซากท่อถ้า ตกลงมาจากการที่ไฟเผาไหม้จริงๆเนี่ย
ซากท่อเนี่ยคือบล็อกทางออกจากห้องนั้นไม่ว่าจะไปทางหนีไฟหรือว่าทางบันไดธรรมดามันบล็อกหมดไหมคะอาจารย์จากซากอะค่ะ
ถ้ามันไปอยู่ตรงหน้าประตูเขาก็คือถ้าเขาออกประตูไม่ได้เขาก็ไปซ้ายไปขวาไม่ได้
คือมันมันมันบล็อกมันบล็อกตลอดแนวไหมอาจารย์ มันอาจจะไม่ได้บล็อกตลอดแนว แต่ว่า มันมีความร้อนมี ความร้อนมันเยอะ
มันก็จะมีเพลิงเปลวเพลิงที่เกิดขึ้นทำให้เขาไม่สามารถที่จะวิ่งฝ่าออกมาเปลวเพลิงได้ ประกอบกับว่าควัน

คือลักษณะของควันที่มันออกมาแบบนี้ที่มันดำเนี่ย
อาจจะแล้วแต่สารเคมีว่าเขาจะเผาไหม้อะไรใช่ไหมคะ
มันมีผลไหมอาจารย์เรื่องของคือทั้งกลิ่นความหนาแน่น
หรือแม้กระทั่งพอสูดเข้าไปเยอะแล้วมันมีผลต่อ
เขาเรียกอะไรอะระบบการตัดสินใจความเบลอของร่างกาย

มีอยู่แล้วครับมีอยู่แล้ว ครับคือจริงไม่ต้องถึงขนาดนี้
จริงแค่ควันจากเผาย่าเผา ตามที่เราสูดเข้าไป
เราก็จะมึนหัวนะครับมันขึ้นอยู่กับความเข้มข้น
แล้วก็ขึ้นอยู่กับเวลาที่เราสัมผัสกับ ฝุ่นในลักษณะนั้น
ซึ่งก็มีผลอยู่แล้วเขาก็อาจจะคิดอะไรไม่ได้
หรือว่าจะตัดสินใจลังเลหรือสับสนนะครับ
แล้วก็ขึ้นไส้แล้วก็ในที่สุดเขาก็ ขาดสติ
คืออันนี้ในส่วนของพื้นฐานถ้าคือได้รับควันจากสารเคมีแบบนี้
คือถ้าถามว่ามีผลทางกายไหมมี
มีอยู่แล้ว มีอยู่แล้วไม่ต้องเป็นสารเคมีขนาดนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์ มีอยู่แล้วแน่นอน
จำเป็นต้องขนาดนี้อันนี้อันนี้รุนแรงมากเลย
ค่ะซึ่งอย่างที่บอกค่ะคือแต่สุดท้ายเราไม่รู้ว่า
เหตุการณ์นั้นกับทั้งสองท่านเกิดขึ้นได้ยังไง
แต่นี่คือข้อมูลพื้นฐานนะคะคุณผู้ชม
ควันและเปลวไฟรวมถึงที่อาจารย์มอนบอกคือมันบล็อกด้านหน้า
เราเลยไม่รู้ว่าประตูที่ว่าออกมาอีกนิดเดียวไปบันไดหนึ่ง
อีกนิดเดียวไปบันไดหนีไฟทำไมไปไม่ได้นะคะ
คุณผู้ชมเดี๋ยวขอพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
ขอคำอธิบายคือจริงทางบริษัทเขาอธิบายแล้วนะคะ
แต่ของนักวิชาการอีกชุดหนึ่งค่ะว่า
ตกลงแล้วคนที่เดินห้างอยู่รู้สึกว่าเขาอยากจะรู้ว่า
ทำไมเขาต้องไปถามคนอื่นทำไมเขาต้องเห็นคนอื่นวิ่งอะ
เขารู้ก่อนได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้นเขาจะได้ออกทัน

คำตอบของนักวิชาการคืออะไรสักครู่ค่ะ

ทำออกมาชี้แจงนะคะแล้วก็พูดถึงว่าจริง
ที่มีคนตั้งข้อสังเกตว่าทำไมไม่ได้ยินเสียงเตือน

แต่ว่ามันก็จะเตือนเป็นจุดที่มัน

ควันหรือเปลวไฟคะเวลาตัวอารามไอ้เครื่องเตือนมันเตือนนะคะ

อาจารย์มันมีคำอธิบายไหมว่าอย่างที่ฉันไม่ได้เดินอยู่
ชั้นที่มันมีควันก็แล้วแต่
แต่เรารู้สึกได้ว่าแบบเฮ้ยทำไมเราเห็นคนอื่นวิ่ง
แล้วแบบเฮ้ยทำไมเราไม่รู้ว่าเราวิ่งเพราะอะไร

คือคำถามแบบนี้ค่ะอาจารย์มันมีคำอธิบายไหมคะ
ในแง่ของการเตือนประชาชนนะคะ
คือการเตือนเมื่อแจ้งเหตุเมื่อเกิดเหตุเพลิงไหม้
อันนี้ถือว่าเป็นหลักสำคัญเลยเป็นหลักพื้นฐานเลย
เพราะเราไม่รู้ว่าต่อไปเนี่ยไฟมันจะพัฒนาไปในทิศทางไหน
เพราะฉะนั้นอันดับแรกก็คือก็ต้องให้คนคนต้องหนี
งั้นระบบการเตือนเนี่ยมันก็จะมีระบบที่ใช้ automatic
ก็คือแม้ว่าไม่มีใครอยู่เลยเนี่ยนะแต่ว่าถ้าเกิดเพลิงไหม้เนี่ย
ก็คือพวกใช้พวก smoke alarm
ก็คือว่าถ้ามันมีควันเกิดขึ้นเนี่ยไอ้ตัวอารามเนี่ยมันก็จะดัง
แต่ประเด็นก็คือว่ามันในตัวที่เป็นตัวห้างเนี่ย
มันไม่ได้มีควันเข้ามาเพราะว่าที่เราเห็นในภาพ
ควันมันก็อาจจะพุ่งออกออกไปนอกอาคารเขาเขา
ทีนี้ในในกรณีอย่างนี้เนี่ยมันก็ต้องมีระบบอีกระบบหนึ่ง
ก็คือถ้ามีคนเห็นควันแต่ว่าระบบที่เป็นสโมกอารามเนี่ย
ไม่ได้ทำงานเพราะว่าควันไม่ได้เข้ามาข้างในให้เห็นเนี่ย
มันก็ต้องมีระบบการเตือนภัยแบบเป็นแมนัล
คือใช้คนแจ้งเหตุนี่แหละว่าขนาดนี้นะ
มันได้มีการเกิดเพลิงไหม้แล้ว
ก็ต้องมีการบอกว่าต้องทำขั้นตอนอย่างไรเพลิงไหม้
เพราะว่าคนที่อยู่ในอาคารบางคนจะไม่รู้
ไม่มีเสียงก็ต้องใช้คนเป็นคนเป็นคนแบบเกิดเพลิงไหม้เกิดไฟไหม้
ลบยังไงอะไรตรงรายละเอียดที่ต้องว่ากันตรงส่วนนี้ต่อไป
คือตามปกติเวลาที่เครื่องที่เราจะเห็นมันแบบร้องเสียงดังเนี่ย
คือเครื่องเนี่ยมันต้องจับควันได้ก่อนใช่ไหมคะ
ซึ่งควันต้องมากพอด้วยใช่ไหมอาจารย์
ถ้าแบบมาจากจางแค่ได้กลิ่นมาไกลอะไรอย่างนี้

ควันจริงควันนิดเดียวเองครับมองไม่เห็นด้วยซ้ำไป

คันทำกับข้าวก็ร้องนะครับครับตรวจจับได้แล้วครับ

เพราะฉะนั้นที่ยังไม่เอ๊ะเดี๋ยวที่ยังไม่เตือนเนี่ยแปลว่าควันมันยังไม่มากพอ
หรือมันยังมาไม่ถึงพื้นที่นั้นคะ
ใช่ค่ะคือพื้นที่ที่เตือนมันจะถูกโปรแกรมโดยระบบ
ว่าจะให้ดังที่ที่โซนไหนชั้นไหนก่อนหรือหลังนะครับ
มัน มันจะถูกโปรแกรมเอาไว้
อาจารย์เดี๋ยวขอแทรกนิดเดียวแต่ภาพที่มันเห็นเนี่ย
คือเวลาคนอยู่ในห้างแล้วมันรู้สึกว่า
ทำไมในห้างไม่รู้เรื่องเลยทำไมข้างนอกมันดูน่ากลัว

อันนี้ตรงนี้ก็ต้องฝ่ายบริหารอาคารเวลาโปรแกรมระบบพวกนี้
คือจริงแล้ว การทำงานเวลาเกิดเหตุเพลิงไหม้เนี่ย
มันไม่จำเป็นต้องคอยให้ระบบทำงานอัตโนมัติตามโปรแกรมแล้วล่ะ
มันสามารถที่จะยกเลิกอัตโนมัติทั้งหมดแล้วใช้คนจัดการได้เลย
นะครับจะอารามชั้นไหนก็กดปุ่มนี้กดอารามชั้นไหนก็กดปุ่มนี้สามารถสั่งได้เลย
แล้วก็ในพื้นที่ยังปลอดภัยอยู่ที่มีประชาชนอยู่เยอะเนี่ย
หยิบไมโครโฟนขึ้นมาประกาศว่าขอให้ทุกคนอยู่ในความสงบ
ให้อพยพออกไปอย่างมีระเบียบตอนนี้ไฟไหม้อยู่ในพื้นที่นั้นพื้นที่นี้
ท่านที่ยังอยู่ในโซนนี้ยังปลอดภัยค่อยหนีลงไป

อาจารย์ทำไมทำไมไม่เตือนเตือนทีเดียวไปเลยคะ

อันตรายในมาตรฐานห้ามห้าม

ห้ามเตือนตึกใหญ่ขนาดนี้ห้ามเตือนทั้งหมดนะครับ
เอาทำไมคะเดี๋ยว เดี๋ยวสมมุติสมมติดิฉันอยู่ชั้นสาม อันตราย
เพื่อนอยู่ชั้นห้าเพื่อนโทรบอกแกฉันลงแล้วนะ
แล้วคนชั้นสามไม่ตกใจเหรอคะ โกลหน ก็ คือคือคือจริงๆแล้ว
ยกตัวอย่างตึกสูงเนี่ยจะค่อนข้างชัดนะครับ

เรายังไม่อยากให้คนชั้น สิบห้า สิบสี่ สิบสาม อพยพ
เราอยากจะให้คนชั้นยี่สิบหรือคนชั้นสูงเนี่ยอบพยพลงมาก่อน
นึกออกไหมเพราะว่าคนข้างล่างอพยพมามันจะไปแน่นในช่องบันไดหมด
คือเราเรียงลำดับเขาเรียกอะไรคือมันต้องทยอยกันออก

คือถ้าแบบโถมกันออกไปทีเดียว พัง จะจะลำเลียงคนไม่ได้เลย ใช่

สมมุติอาจารย์ค่ะสมมุติเกิดชั้นยี่สิบอะสมมุติเกิดชั้นยี่สิบ

ใช่ชั้นที่เกิดเหตุต้องเตือน

ไม่ใช่ว่าคนชั้นหนึ่งชั้นสองจะแบบฉันต้องรู้สิฉันต้องรู้สิคือเราอาจจะไป
ไม่จำเป็นต้องรู้เพราะคุณยังอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยอยู่
เพราะคนชั้นหนึ่ง สอง สามอะไรเนี่ยอาจจะไปบล็อกทางออกของคนที่เขาลงมาก็ได้

นะครับเพราะฉะนั้นประชาชนไม่ต้องตกใจในเรื่องเหล่านี้นะครับ
แต่ว่า ถ้ามีเสียงวิจารณ์ว่าทำไมไม่ร้องอะไรอย่างนี้
ต่อไปทุกห้างเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้
ต้องประกาศให้ทุกคนอยู่ในความสงบนะ
ตอนนี้เกิดเพลิงไหม้กำลังจัดการอยู่ให้ทุกคนคลามดาวน์ลง
อ่าคือนี่เป็นเรื่องจัดการทางสังคมแล้วใช่ไหมคะ

บบแล้วคือการที่จะลำดับการเตือนก็คือเกิดที่ไหน
หรือใกล้ที่ไหนหรือถึงตรงไหนแล้วเนี่ยจะเตือนตามลำดับ
ใช่ฮะมันอยู่ที่คนจัดการเลย หรืออยู่ที่โปรแกรม
คือโปรแกรมจะทำก็ต่อเมื่อไม่มีคนอยู่
ไม่มีหัวหน้าจัดการนะครับ

หรืออาจจะเกิดขึ้นตอนช่วงที่ว่า ไม่มีคนอยู่
อาจารย์แต่ถ้าสมมุติฉันตั้งคำถามแบบนี้ว่า
อ่าใช่คือมันยังไม่ได้มาเตือนตรงนี้คือควันยังมาไม่ถึง

แต่ ถ้าสมมุติจะรอกว่าจะถึงควันมาถึงแล้วจะมีการเตือนเนี่ย
จะหนีทันเหรอ อาจารย์ อย่างนี้คือระบบเขาเขาจัดการได้เหรอคะ
แล้วมันก็จะส่งสัญญาณไปที่แผงควบคุม
เขาจะรู้ทันทีว่าตอนนี้ไฟหรือควันมันลุกลามแพร่กระจายไปถึงจุดไหนแล้ว
คำถามคือทันใช่ไหม ทันทันกวันนี่จะตรวจจับ
เพราะฉะนั้นสมมุติเกิดเหตุเมื่อวานนี้ถ้าสมมุติคนที่อยู่ในโซนอื่นๆแล้วยังไม่ได้ยิน ครับ
แปลว่ายังไม่อันตรายยังมีเวลาหนียังไม่ต้องห่วง
ใช่แต่ประเด็นเนี่ยห้องเครื่องนั้นเนี่ยเท่าที่ดูด้วยสายตาณตอนนี้นะครับ
แต่มันมืดมากนะครับอุปกรณ์เนี่ยมันจะเป็นน่าจะเป็นอุปกรณ์ตรวจจับความร้อน
ซึ่งมันจะช้ากว่าการตรวจจับควัน มันมันมันซับซ้อนในเรื่องของทางด้านวิศวกรรม นะครับอ๋อ
ซึ่งการตรวจจับความร้อนเนี่ยมันจะช้ากว่าจะรู้ก็มีไฟอาจจะพัฒนาขึ้นไปแล้ว
ต้องต้องดูแบบอย่างที่อาจารย์ ถ้าดิฉันเดินห้างอยู่ดิฉันควรจะยังไงอะคะอาจารย์ ต้องแบบมาดู ว่าเขาออกแบบตรงไหนยังไง ต้องต้องดูจากแบบ ใช่
คือประเด็นก็คือว่าห้องเครื่องนั้นเนี่ย ห้องเครื่องนั้นเป็นห้องเครื่องที่เกี่ยวกับน้ำ

เพราะฉะนั้นมันอาจจะมีกลุ่มควันการออกแบบหรือการเตรียมการตรงเนี่ย

คือคำอธิบายของบริษัทมีชุดหนึ่งคำอธิบายทางการปฏิบัติหน้าที่โดยทั่วไปก็มีนะคะแต่ทีนี้เข้าใจว่าเมื่อวานนี้ ส่วนหนึ่งนะคะคือภาพข่าวที่ออกมามันสะเทือนใจมาก
เราก็ทำให้ผนวกกันกับว่าคนที่เริ่มจะหนีออกจากห้างเนี่ย
ทำไมรู้สึกว่าไม่ได้รับการเตือนใช่ไหมคะ
ก็จะมีความไม่เข้าใจกันตรงนี้แต่นี่คือคำอธิบายนะคะ
ส่วน เรื่องของบทเรียนที่จะถูกสรุปจากเหตุการณ์ครั้งนี้จริงเนี่ย
ต้องรอการสอบสวนนะคะเพราะว่านี่มันเพิ่งจะยี่สิบสี่ชั่วโมงจริง
ต้องดูแบบใช่ไหมคะอาจารย์ดูแบบดูโครงสร้างตรวจโครงสร้าง
สอบสวนพยานคนอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหลายทั้งปวง
ซึ่งอันนี้เราต้องรอถามจากหน่วยงานนะคะ
ว่าเมื่อสรุปเสร็จแล้วเนี่ยมันเกิดขึ้นได้อย่างไร

แต่ว่าวันนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาอาจารย์เขาเข้าไปในพื้นที่แล้ว
เล่าให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างขอบคุณอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีครับ
คุณภาคภูมิและคุณเขมมาสอนรออยู่วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ